คุณผู้ชมคะดูเรื่องนี้หน่อยค่ะด้านหลังของเรากลางสุด
ฝรั่งเนี่ยกวักเรียกคนแก่เป็นคนไทยนะ
แล้วประเคนหมดเลยอะหมัดเท้าเข่าศอกอะ
จนทำให้คุณลุงเนี่ยหงายหลังร่วงเลยค่ะ

บาดเจ็บสาหัสเลือดข้างในสมองนะครับ
ใช่ทีนี้พอดูข่าวนี้มันเกิดอะไรขึ้นเอ๊ะมันเกี่ยวอะไรกับรถ
ซุปเปอร์คาร์ที่อยู่ด้านหลังของดิฉันนี้
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกันก่อนละกันค่ะ
โอ้
บอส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
ดัก ดักเลย แล้วป้อมตำรวจอยู่ตรงนี้นี่ พอดหนีแล้ว โอ้ยต่อยทีสลบเลยอะ โอ้โหแล้วดูสิชาวต่างชาตินี่ตัวใหญ่ด้วยนะ
ใช่ค่ะ คุณลุงตัวเล็กนิดเดียวแล้วจังหวะนี้คุณ
คือโดนต่อยไปทีแล้วล้มอะคุณล้มแบบหงายตึง

กลางถนนแบบนี้ค่ะแล้วคือฝรั่งกันเข้ามากันสองคนต่างชาตินะนะ
ขับรถหรูรถซุปเปอร์คาร์คันนี้นี่สิบสี่ สิบห้า ล้านป้ายแดงแบบนี้ค่ะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตรงวงเวียนน้ำผู้เฉวงที่เกาะสมุยค่ะ
ช่วงสักประมาณสามทุ่มกว่าเมื่อวันที่สิบห้าที่ผ่านมานี่แหละ
เอามาแชร์ไว้นะ ต่างชาติสองคนหลังจากต่อยคุณลุงแล้วนี่ขึ้นรถ แล้วก็ขับหนีไปเลยค่ะ
นักข่าวของเราเนี่ยไปตามเรื่องนี้นะไปเจอกับภรรยาของคุณลุง
เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นน่ะนะคือกำลังขี่มอเตอร์ไซค์จะกลับบ้าน
สามีก็ขี่ตามรถเนี่ยรถหรูรถสปอร์ตคันนี้สีขาวรถป้ายแดงคันนี้ค่ะ
ทีนี้พอมาถึง ตรงสามแยกวงเวียน น้ำพุ เฉวง สามี ขี่แซง รถ คันนี้ค่ะ ตอน ตอน ที่สามี ดิฉัน เลิกงาน
คือจะกลับบ้านแหละจะรีบปรากฏว่าฝั่งรถซุปเปอร์คาร์บีบแตร
บีบแต่ใส่แล้วก็ขับจี้จี้จี้จี้จี้ไล่มา
คนในรถเป็นต่างชาติใช่ไหมกวักมือกวักมือเหมือนกับให้ลุงจอดรถอะ
แล้วลุงก็จอดรถตรงหน้าร้านหมูกระทะตอนแรกก็คิดว่าต่างชาติจะถามทางหรือเปล่า
ก็พยายามคุยพยายามสื่อสารแต่ฝั่งนั้นเขาไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะ
เขาโวยวายแล้วก็ต่อยลุงเลย ลุงอะลุกขึ้นวิ่งไปอีกฟากหนึ่งของถนนนะ ครับ
พยายามจะป้องกันตัวแต่ต่างชาติก็วิ่งไปตามทำร้าย
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปเลยจนทำให้คุณลุงน่ะโดนต่างชาติ
ต่อยซะล้มหัวฟาดพื้นน็อกเลยหมดสติสลบไปเลยนะคะ
โอ้โหสภาพลุงตอนนั้นนะคือเลือดออกปาก
แล้วต่างชาติก็ขึ้นรถแล้วก็หนีไปค่ะ
ฝั่งภรรยานะนะภรรยาของคุณลุงยืนยันเลยนะ
ว่าลุงน่ะไม่ได้ขับรถไปเฉียวรถหรูแน่นอน
แซงเฉยนี่หรือเปล่าเลยทำให้เขาไม่พอใจนะคะ
ต่อยครั้งแรกแฟนพี่หัวฟาดฟาดลงไปถนนแล้ว
แต่แฟนพี่ยกขึ้นมาได้ แล้วก็วิ่งกันไปอีกฝั่งหนึ่งของถนน
ต่อยแฟนพี่หัวแฟนพี่ไปกระทบกับฟุตบาทนะคะ
แล้วก็น็อกเลือดไหลทะลักปากออกมา
ก็เลยเรียกเรียกรถเรียกรถพยาบาล

พี่ไม่ได้รับความเป็นธรรมแล้วก็ไม่ได้รับ ไม่ได้ไม่ได้ อยากอยากให้สองคนนั้นที่เขาเขาก็ทำกับแฟนพี่อะได้รับผลกรรมอะค่ะเพราะว่าแฟนพี่ก็ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ฟื้นเลยค่ะตอนนี้แล้วอีกข้างหน้าอีก
ภายภาคหน้าไม่รู้จะเป็นยังไง เนี่ยคุณผู้ชมฮะพี่ผู้หญิงก็เล่าให้ฟังแบบนี้
บอกว่าสามีมารับเธอกลับจากทำงาน
เพราะว่าเธอทำเป็นพนักงานทำความสะอาด
คุณเป็นแค่แม่บ้านอยู่ในห้างเซ็นทรัลเองเซ็นทรัลสมุยนะฮะ
สามีขี่รถจักรยานยนต์มารอรับหลังจากเธอเลิกงานแล้วนะครับ
แล้วก็กำลังขี่รถไปตามท้องถนนปรากฏว่าเจอปอชคันขาว
คนนี้ทะเบียนก็สวยกไก่เก้าเก้าเก้าเก้า
ตัวของคุณป้าเมื่อกี้ยังบอกเลยโอ้โหเธอเธอรถสวยจังนะ
เมื่อไหร่เราจะมีปัญญาขับแบบนั้นกันบ้าง

ก็เห็นรถปอสขับปาดหน้าแล้วก็ฝรั่งโบกมือให้จอด
ตอนนั้นนะคุณป้าก็เลยบอกสามีเออจอดจอดจอดจอด
คิดว่าถามทาง คิดว่าถามทางอันนั้นจอดรอบแรกนะ
สักพักหนึ่งก็เขาถามทางหรือเขาอะไรไม่รู้เขาขับไปเลย
ทีนี้สามีก็เลยขี่ตามแต่ว่าไม่ได้คิดอะไรเลยนะ

จังหวะนั้นแหละฮะพอแซงไปครั้งหนึ่งนะฮะ
ปรากฏว่ารถปอสขับมาตัดหน้าเลย
แล้วก็เกิดเป็นเหตุการณ์ในคลิปเนี่ย

ยังถามอยู่เลยเมื่อไหร่เราจะมีปัญญาในการขับรถแบบนั้นเขาบ้าง
เนี่ยแล้วอาการของคุณลุงนะคุณป้าบอกว่าโอ้โห
คือตอนนี้หมอผ่าตัดเอาเลือดข้างในสมองออกแล้วก็จริง

ว่าสามีของป้ายังไม่พ้นขีดอันตรายเลย

ซึ่งพอหลังจากเกิดเหตุคุณผู้ชมทางฝั่งพลเมืองดี

ตำรวจก็ตามตัวตามตัวไปเจอต่างชาติสองคนนี้

แล้วตำรวจก็เลยมาคุมตัวสองคนไปสอบสวนที่โรงพักบ่อผุดนี่นี่

บาร์ห่างจากจุดเกิดเหตุไปนิดเดียวเอง

แล้วเนี่ยพอเอามาคุยที่โรงพักสรุปสองคนนี้สัญชาติฝรั่งเศสค่ะ
ก็ต้องโดนเรื่องของทำร้ายร่างกายผู้อื่น

แต่ทีนี้ค่ะทางผู้อำกับนะ

ว่าเอ๊ะภูมิกับคะความคืบหน้าเรื่องนี้มันเป็นยังไง
เพราะเมื่อคืนต้องคุมตัวสองคนนี้ขัง
ขังในคุกของ ห้องขังที่โรงพัก
เพราะวันนี้จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดเกาะสมุย

ใช่ค่ะนี่เลยก็เลยถามไง

ฝั่งต่างชาติเขาไม่พอใจลุงที่ขับรถปาดหน้า

นี่เป็นรถของเขาหรือว่ารถเช่า
ตำรวจบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบ
อยู่ว่าเป็นรถส่วนตัวหรือเป็นรถเช่านะ
ส่วนเรื่องที่คุณสืบสกุลบอกเมื่อกี้
เรื่องฝากขังศาลจังหวัดเกาะสมุยใช่ไหมครับ
ตอนสิบโมงครึ่งอะค่ะ ตำรวจเอาตัวไปแล้ว อ่าฮะ ครับ

คุณป้าก็ไปยื่นขอคัดค้านการประกันตัวด้วย
เดี๋ยวให้ฟังผู้กำกับพูดถึงเรื่องนี้หน่อยไหมคะ
การตรวจสารเสพติดในร่างกายนะครับ แล้วก็การตรวจหาแอลกอฮอล์ในเลือด ขณะนี้นะครับก็สอบสวนไปคืบหน้าพอสมควรนะครับ วันนี้นะครับทางพนักงานสอบสวนนะครับ ก็ได้นำผู้ต้องหาทั้งสองคนนะครับ ไปฝากขังต่อศาลจังหวัดเกาะสมุยแล้วครับ การขับขี่รถแล้วก็มีการ แซงแล้วก็มีการท้าทายกันครับในในในช่วงก่อนเกิดเหตุ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวรอผลนะเรื่องของแอลกอฮอล์เอาว่าเมาหรือเปล่า ตรวจสารเสพติดเพิ่มไปด้วยได้ไหมคะ
แล้วก็ข้อมูลที่ยังไม่ตรงกันนะ
เพราะฝั่งคุณป้ากับคุณลุงก็บอกโอ้ไม่ได้ไปพูดท้าทายไม่ได้ไปอะไรเขาเลยไม่ได้ไปหาเรื่องไม่ได้ขี่ปาดเลย
แต่ว่าทางฝรั่งสองคนให้ข้อมูลกับตำรวจว่าโดนท้าทายแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ปาดหน้าเนี่ยนะครับ